อีกหนึ่งวิธีที่สร้างรายได้ได้ดีก็คือการทำอาหารขาย

เห็ดนางรมคุณรู้จักไหม?

แต่อันนี้เป็นเห็ดนางรมสีมันจะเข้มกว่าเห็ดนางฟ้า

เห็ดนางรมก็จะสีเข้มกว่านิดนึงอะไรหนากว่านิดนึงอะไรอย่างนี้

เห็ดนางรมเนี่ยคุณคิดว่าคุณอยากจะเอาไปทำเมนูอะไร

หลายคนก็จะคิดถึงว่าเห็ดเนี่ยจะต้องเอาไปทำอาหารคาว
แต่ว่าที่นี่เลยคุณผู้ชมค่ะเขานำเห็ดนางรมไปแปรรูปเป็นขนมหม้อแกง
หม้อแกงเห็ดนางรม

ไม่เคยเห็นเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าที่มหาสารคามนะจ๊ะ
นี่คือหน้าตาของขนม หม้อ แกง เห็ด ค่ะคุณ เราเห็นพี่ตูน นี่แหละมีอย่างเชียว
ฝีมือของคุณนงลักษณ์ละอองคำเขาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
ชาวตำบลเกิ้งจังหวัดมหาสารคามนะคะเป็นคนที่ปลูกเห็ดนางรมแล้วก็คิดค้นการแปรรูปเห็ดนางรมมาเป็นขนมหวานสร้างรายได้
อย่างเช่นขนมหม้อแกงเห็ดแบบนี้
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจริงบางคนเห็นขนมเนี่ยหน้าตาน่าทานนะ
ก็สงสัยว่าเฮ้ยเห็ดมันจะอยู่ในขนมหม้อแกงได้เหรอ
ทานเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่ามันเข้ากันเข้ากันเข้ากันได้ดีจริงเข้ากันได้ลงตัวมาก
เพราะขนมหม้อแกงเห็ดของเขาที่นี่เนี่ยนะคะ รสชาติอร่อยเด็ดถึงขนาดที่ว่าลูกค้ามาซื้อกันไม่ขาดสายวันหนึ่งเนี่ยนะ
มีออเดอร์ขายได้ประมาณเจ็ดสิบถ้วย ขายดิบขายดีมากนะคะ
คุณนงลักษณ์เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าตัวเองก็เคยเป็นพนักงานทำงานที่บริษัทเอกชนมาก่อน
แล้วก็รู้สึกเบื่องานก็เลยลาออกมาแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านเพื่อที่จะมาดูแลครอบครัวด้วยนะคะ
จากนั้นเนี่ยก็เริ่มมาเพาะเห็ดขายแล้ว หลังจากขายเห็ดมาได้เรื่อยก็เอ๊ะ นำเห็ดมาทำอะไรดีคุณนึกออกไหม
พอเริ่มเพาะเห็ดเห็ดมันออกเยอะคิดไอเดียซิว่าจะเพิ่มมูลค่าจากเห็ดที่เราเพาะเฉยเนี่ยได้ยังไง
ครั้งแรกเลยก็ลองทำเป็นข้าวเกลียบเห็ดก่อน ทำข้าวเกลียบเห็ดเป็นอาหารทานเล่นเรียกน้ำย่อยอะไรต่างแบบนี้
ก็คือประสบความสำเร็จเหมือนกันคุณก็ได้ผลตอบรับจากลูกค้าดีมาก
แต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันทำไม่ได้ข้าวเกลียบเห็ดอะเพราะ เวลาทำข้าวเกลียบมันต้องตาก แดด มัน ไม่ค่อยจะมีแดด ทำไมอะ อ๋ อ
ก็เลยลองคิดเมนูใหม่ขึ้นมาทำเป็นขนมดีไหมก็เลยได้ไอเดียเฮ้ยลองทำเป็นขนมหม้อแกงเห็ดสูตรไม่ใส่แป้งดูซิ
นี่แหละคุณผู้ชมก็เลยออกมาเป็นขนมหม้อแกงเห็ดแบบนี้นะคะเรื่องของส่วนผสมหม้อแกงไม่มีอะไรมากเลย
ก็มีไข่ไก่กะทิเกลือใบเตยและน้ำตาลมะพร้าวก็เอามาขยี้ให้เข้ากันนะคะ
จากนั้นก็กรองเอาส่วนผสมแล้วก็นำเห็ดไปต้มให้สุกพอสุกแล้วก็เอาเห็ดไปปั่นกับกะทิให้ละเอียดอีกทีนึง
แล้วก็นำส่วนผสมที่กรองไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมาผสมกับเห็ดมาคนให้เข้ากัน ครับ
อาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงแต่ว่าเพื่อความอร่อยความเนียนต้องมีการกรองเอากากมันออก
พอผสมกันเรียบร้อยแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆค่ะตั้งไฟแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันใจเย็นๆค่อยๆคนไป
คนไปเสร็จก็เอาน้ำมันหอมเจียวใส่ลงไปอีกแล้วก็คนอีกรอบเพิ่มความหอมเนี่ยคุณเห็นไหม
เอามาคนคนตั้งไฟอ่อนนะคือต้องค่อยคนไปอะ ค่อยๆ คน เออใช้เวลาใช้ความตั้งใจนะคะ โอ้โหใช้เวลาเหมือนกันเนาะ
หลังจากที่ใส่น้ำมันหอมเจียวลงไปแล้วก็คนอีกรอบเรียบร้อยแล้วนะก็ยกลงแล้วก็เทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้เลย
ค่อยเทเนี่ยหยอดใส่พิมพ์เห็นไหมเขาจะทำเป็นถ้วยประมาณนี้ไม่ใหญ่เกินไปกำลังพอดีทานนะคะ
เทใส่พิมพ์เรียบร้อยก็เข้าเตาอบไปเลยค่ะไฟสองร้อยห้าสิบองศาใช้เวลาอบประมาณห้าสิบห้านาที
นิดหนึ่งแล้วก็อบด้วยไฟสองร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้านาทีนะจ๊ะ พอสุกปั๊บโอ้โหกลิ่นออกกลิ่นออกโชยออกมา พอกลิ่นออกมาเสร็จแบบนี้เอาหอมเจียวโรยหน้าแบบที่เห็นอบต่อครับ เออ
อีกห้านาทีให้กลิ่นหอมเจียวแบบว่าฟุ้งออกมา

ราคาขายเนี่ยนะคะถ้วยเล็กแบบที่เราเห็นเนี่ยนะ

ถ้าถ้วยใหญ่ถ้วยละสามสิบห้าบาท

ใช่แล้วอร่อยจริงชิมให้ดูว่าทานได้เห็นไหม
ชิมให้ดูว่าอร่อยจริงแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของแป้งด้วยนะ

นี้ได้ผลตอบรับจากลูกค้าดีมาก
มีทั้งโรงแรมมีทั้งร้านกาแฟร้านขนมเบเกอรี่ต่าง
เขาคือมาสั่งออเดอร์สั่งไปขาย
กำลังจะบอกเลยว่าขนมหม้อแกงเนี่ยมันเหมาะกับชากับกาแฟมาก
ใช่จริงเดือนนึงเนี่ยนะเขาบอก
ขนมหม้อแกงเห็ดเนี่ยสร้างรายได้ให้เขานะคะ
เดือนละประมาณหนึ่งหมื่นสองพันบาท

แล้วคุณพี่เขาเพาะเห็ดขายต่างหากอีกนะ
คุณคิดดูรายได้ดีขนาดไหนคุณผู้ชม
เอาล่ะเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีสำหรับการแปรรูปอาหาร
ใครที่มีไอเดียหรือใครที่ทำการแบบว่าปลูกเห็ดเพาะเห็ด
แล้วไม่รู้ว่าเห็ดจะเอาไปทำอะไรได้
เป็นอีกหนึ่งไอเดียลองไปทำตามสูตรแบบนี้ดู
เผื่อจะอร่อยลองทำทานกันดูที่บ้านก็แล้วกันนะคะ

หรือว่าใครมีเมนูเห็ดไอเดียแปลกเก๋ก็ส่งมาบอกกันได้นะคะ

นั่งเงียบไม่ใช่อะไรนะขอกลืนน้ำลายก่อน

เนื้อเนียนละเอียดแล้วคุณใบตองเล่าให้ฟังถึงกระบวนการทำ
โอ้โหต้องยอมรับว่าพี่เขาใส่ใจละเมียดละมัยจริงค่ะ
กว่าจะมาเป็นหนึ่งถ้วยให้เราทานเนี่ยผ่านกระบวนการมาเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปซื้อไม่ต้องไปต่อเขานะ
พ่อค้าแม่ค้าต่างเพราะเขาตั้งใจทำจริง
เล็กนี้สิบบาท อุ้ยราคาประหยัดมาก